ไปดูเหตุการณ์ที่ปฐุมธานี
คุณผู้ชมผู้ชายรูปร่างกำยำเชียวนะคะ
บุกไปบ้านหญิงสาวนับสิบคน
ทะเลาะกันด่ากราดแบบนี้

แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรค่ะ
เขาไม่ใช่คนบ้านนี้นะ

รถกิ๊บเลยไอ้รถกิ๊บมีปัญหานะ
พี่ไปก่อน เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไร พี่เป็นคนพูดไม่ดีใส่เขา ไปรถดิ
เขาไม่ใช่คนบ้านนี้คนบ้านนี้คืออยู่ในนู้น
คือ เอาไม่อยู่เลยนี่ ลบคลิปถ้าไม่ลบ คลิปมีปัญหา เอาสิ อ้าวพี่มีปัญหาเอาหนูก็มีเพราะว่าพี่มาหาเขาก่อนเอายังไง เอาดิ อันนี้หนูก็ไม่รู้นะ อยู่เข้ามา แล้วมาให้สอย มะม่วง
เพราะพี่คนนี้เขาเดินเข้ามาขอถ่ายรูปแต่พี่ขึ้นอยู่กันบนรถแล้วพี่เขาออกไปแล้วพี่เดินลงมาหาคนนี้คือ
อะไร คืออะไร หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ใช่ หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อะค่ะ เอาเลย อะ เอาลบลบคลิปก่อนนะไม่ แบบนี้ไม่ลบ แจ้งแจ้ง แจ้งแจ้งไปแจ้งเลยไปกูรอ เออกูรออยู่เนี่ย มาหาเรื่องอะไรเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเลย
พี่ปุ้ย เออเขาเถียงอะไรกันอะ เหมือนแรปด่ากันอะ ค่ะนี่เห็นไหมด่าไปด่ากลับไม่โกงถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปกลับไม่โกงนะคะ ขอเดานะ
ไม่เรื่องชู้สาวก็เรื่องยืมตังค์ประมาณนี้
อันหลังถูกอันหลังถูก
ด่ากันตั้งนานแต่รู้ไหมคะว่ามาผิดบ้าน

แต่ลูกหนี้เป็นญาติของเจ้าของคลิปผู้หญิง
โอ้ยตายทำไมด่าฝากเหรอ
คือน่าจะด้วยแล้วก็อยากได้ตังค์ด้วย

แล้วก็เข้าบ้านผิดด้วยผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยค่ะ

เนี่ย ผู้ชายนั่นเขาอ้างตัวเป็นเจ้าหนี้
ส่วนผู้หญิงที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนะ

แต่ดิฉันไม่ใช่ลูกหนี้คุณไง

ลูกหนี้เนี่ยถึงจะเป็นญาติแต่อยู่คนละบ้านกัน
สุดท้ายเธอตัดสินใจส่งคลิปนี้มาร้องกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
มาร้องกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
อ้างบอกว่าเจ้าหนี้ของญาติเนี่ย

แล้วมาเจอกับญาติของเธอด้วยนะคะ

พูดจาก็ไม่ดีก็บอกแล้วว่าคือ
หนี้เป็นญาติกับฉันก็จริง
อยู่คนละบ้านกันนู่นอยู่บ้านนู้นนะคะ

คลิปนี้เป็นมาเป็นไปยังไงรู้แล้ว

กรณีที่เจ้าหนี้บุกมาทวงหนี้ถึงหน้าบ้านแบบนี้นะคะ

ก็เลยทำให้ญาติเจ้าของคลิปผู้หญิงคนนี้ที่ส่งคลิปนี้มาร้องเรียนกับเรา
เธอบอกว่ารู้สึกกลัวแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัย
เนื่องจากว่าอ้าวนี่มีข้อมูลด้วยนะคะ
คุณผู้หญิงที่มาร้องเรียนกับเราบอกว่ากลุ่มคนดังกล่าวเคยมีการขู่ฆ่าด้วย
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สิบตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี

หรือถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เรื่องราวถึงตำรวจเนี่ยคุยกันเคลียร์กันเนาะ เออใช่นะครับ